กรณีโรงงานระเบิดนี่แหละค่ะซึ่งในมุมมองของนักวิชาการนี่นะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเริ่มมาจากการที่ไฟไหม้ในปริมาณเล็กก่อนค่ะ
แล้วมันเกิดลามไปติดสารเคมีนะคะก็เลยทำให้กลายเป็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่
อย่างที่เราได้ทราบกันนะคะแล้วก็เตือนด้วยว่า
มันมีอันตรายจากสารพิษที่ลอยอยู่ในอากาศมีผลต่อร่างกายจริงนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
น่าจะมาจากสารทำละลายที่ใช้ในการผลิตโฟมและพลาสติกค่ะ
สารนี้จะติดไฟเร็วมากแล้วก็คาดว่ามาจากการที่ไฟไหม้ด้วยสาเหตุใด
สาเหตุหนึ่งแล้วมันลามไปจนถึงถังบรรจุตัวทำละลายอินซีค่ะ
ก็เลยเกิดระเบิดตูมใหญ่แบบนี้ขึ้นมาแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า
สารพวกนี้ค่ะเวลามันเกิดความร้อนสูงเนี่ย
มันจะทำให้เกิดสารพิษอันตรายนะคะมีหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการแตกต่างกันไปนะคะ
คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวถ้ารุนแรงจะเกิดอาการตับและไตวาย
แล้วก็มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้
นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
แล้วมันมีสารตัวหนึ่งมันเคยใช้ผลิตขึ้นมา
แล้วก็นำไปใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกมานะคะ
มีสารที่จะเป็นสารก่อมะเร็งที่องค์การนานาชาติใช้วิจัยมะเร็งไม่ระบุอวัยวะด้วย
เรียกว่าสารบิวทาไอดีนนะคะนี่แหละค่ะก็ ทำให้บรรยากาศในรอบ
รัศมีห้ากิโลเมตรของจุดเกิดเหตุนั้นถือว่าเป็นจุดอันตรายนะคะ
การระเบิดที่มองขึ้นเห็นขึ้นได้ในระยะไกลเนี่ย
แสดงให้เห็นนะคะว่าในโรงงานมีสารเคมีเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เกิดกระจกบ้านเรือนแตกแสดงว่าแรงระเบิดนั้นสูงมากนะคะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญที่อาจารย์บอกว่ารัฐบาลเองควรจะให้ความสำคัญในการป้องกันและจัดการนะคะ
นอกจากนี้ปัญหาเรื้อรังอีกอย่างหนึ่งของโรงงานในไทยก็คือเรื่องของผังเมืองนั่นเองนะคะ
นี่คือเป็นโรงงานที่มีสารเคมีอันตรายสูงมาก
แต่ว่าไปอยู่ในท่ามกลางชุมชนนะคะที่เรียกว่ามีบ้านเรือนอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
เคมีหลักๆที่อยู่ในนั้นก็จะมีสอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ
ก็คือหนึ่งก็คือสารตั้งต้นในการผลิตโฟมฟองน้ำพลาสติกก็คือกลุ่มโพลิสไตลีน
ส่วนที่สองนะครับก็คือตัวทำละลายอินทรีย์นะครับ
ตัวทำลายอินทรีย์มีหลายตัวนะครับที่ใช้ใน อุตสาหกรรมนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ เกิดการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะฟุ้งกระจายออกมาในชั้นบรรยากาศนะครับ
หรือเกิดการเผาไหม้ก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปร่างของสารเนี่ยกลายไปเป็นสารตัวอื่นนะครับ